วงดนตรีบรรเลงประกอบการฟ้อนเล็บใช้วงกลองแอลหรือวงตึงนงเป็นเพลงบรรเลงไม่มีบทร้องเช่นเพลงแหย่งหลวงหรือแหย่งลูกหลวงแต่ก็อาจมีการแต่งบทร้องประกอบการฟ้อนในโอกาสพิเศษ
ฟ้อนเล็บใช้แสดงในงานมงคลทั่วไปในเวลากลางวันเช่นฟ้อนในพิธีทูลพระขวัญต้อนรับเจ้านายหรือแขกเมือง รวมทั้งฟ้อนในงานปอยหลวงฟ้อนนำขบวนแห่ครัวทานเข้าวัดหรือฟ้อนต้อนรับขบวนแห่ครัวทานที่วัดและฟ้อนในงานบุญต่างๆเป็นพุทธบูชา

รักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน